อีกหนึ่งปัญหาสังคมที่เราติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาอยู่เรื่อยเหมือนกัน
กรณีแม่คลอดลูกออกมาแล้วก็ไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็แล้ว

คือไม่พร้อมจะเลี้ยงไม่ไหวจะเลี้ยงแล้วก็เอาทารกไปทิ้ง
ทิ้งแบบไม่ใยดีนะคะเราเห็นแล้วเราก็สลดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้
ล่าสุดเกิดขึ้นอีกครั้งที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
เป็นแม่นำทารกเพศหญิงแล้วค่ะ
โชคดีจริงมีคนได้ยินเสียงเด็กร้อง
แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีคุณผู้ชมคะ
ร้อยตำรวจโทสมพรจันลอยรองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีได้รับแจ้งอะค่ะ
ว่ามีคนไปพบทารกเป็นทารกแรกคลอดเพศหญิง
ถูกทิ้งไว้ในป่าละเมาะดูสิห่อผ้าทิ้งไว้แบบนี้
คือป่าละเมาะแห่งนี้อยู่บริเวณทางเข้าโรงเรียนดอนอุดม
หลังหอพักเลิศประเสริฐเฮาส์ในชุมชนดอนอุดม
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
จุดที่พบทารกเป็นป่าละเมาะเป็นพื้นที่ว่างล้อมด้วยลวดหนาม
ทารกเนี่ยนะคะถูกพบอยู่ในถุงขยะสีดำวางกองไว้ รอบๆกับกองขยะอื่นๆ
เจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าชาวบ้านมีการนำทารกออกมาจากถุงแล้วนะคะ
น้องยังมีชีวิตอยู่หน้าตาน่ารักน่าชังทีเดียวนะคะ
ยังคงมีเลือดแล้วก็มีสายลกติดอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบช่วยเหลือทำความสะอาด
แล้วก็ห่อด้วยผ้าขนหนูและผ้าห่มฉุกเฉินหรือว่าผ้าห่มอวกาศ

จากนั้นก็รีบนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ตอนนี้ทารกคนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ร้อยตำรวจโทสมพรเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่า
คนที่ได้ยินเสียงทารกคนแรกคนที่ไปเจอคนแรก
ก็คือแม่บ้านของหอพักเลิศประเสริฐเฮาวส์นี่แหละ

แล้วก็บอกว่าได้ยินเสียงเสียงร้องอะค่ะ
มาจากด้านหลังหอพักซึ่งเป็นป่าละเมาะ

ก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ไม่ได้ออกไปดู
แต่ทิ้งไปสักพักเนี่ยเสียงมันไม่เงียบ

ก็เลยชะโงกหน้าไปดูเห็นเป็นถุงดำ

แม่บ้านบอกภาพที่เห็นน่าเวทนามาก

แล้วก็ร้องเสียงดังลั่นเลย

คือเขาก็ร้องเอาชีวิตรอด
เขาก็อยากที่จะมีชีวิตอยู่เขาลืมตาออกมาดูแล้วเนี่ย
แม่บ้านก็เลยเจอแล้วก็เลยนี่แหละค่ะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไป
ค่ะ แล้วเบื้องต้นตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็สันนิษฐาน
ว่าเด็กนี้น่าจะเกิดจากความไม่พร้อมของวัยรุ่น
ที่อาศัยอยู่ในระแวกดังกล่าวที่ไม่พร้อมจะมีบุตร
ทีนี้เมื่อคลอดลูกออกมาแล้วก็เลยนำมาใส่ถุงดำ
แล้วก็เอาไปทิ้งไว้เพื่อตั้งใจจะให้เสียชีวิต
แต่ปรากฏว่าน้องไม่เสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะติดตามแม่ของเด็กมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
คือดูจากในคลิปแล้วเนี่ยตัวเท่านี้เองเท่านี้เองค่ะ

จะคลอดออกมานะคะแล้วก็คงนอนอยู่
แล้วก็มีแมลงอะไรไปไปกัด อืม ใช่ค่ะ